ขอพื้นที่ให้สาวจ้าจ๋านะคะเคลียร์หน่อยค่ะ
เพราะว่าไปออกรายการค่ะไปออกรายการกับสามี
คุณสามีพี่จิ๊บวสุมานานเกือบ สิบสอง ปีค่ะ ซึ่งภาพจำอย่างที่บอกไป
พี่จิ๊บเนี่ยเขาสายเปย์ใช่ไหมคะเปย์หนักให้นู่นให้นี่เต็มไปหมดค่ะ
ก็เลยโดนแซวนะคะบอกว่าโอ้โหเปย์หนักขนาดนี้
ยกสมบัติให้คุณภรรยาไปเลยน่าจะง่ายกว่าค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะได้เจอทั้งคู่ในงานโปรโมทละครเรื่องหนึ่ง

ไปให้กำลังใจ อยู่ข้างๆเลยค่ะได้เจอกันพร้อมกันทั้งคู่ค่ะไม่รอช้าค่ะอุ้ยน่ารัก
ขอถามประเด็นร้อนประเด็นนี้นะคะซึ่งสาวจ้าจ๋าก็ขอเคลียร์เรื่อง
ฮุบสมบัติว่าไม่จริงค่ะในรายการที่พูดไปแค่มุกขำ
ถ้าจะให้สมบัติจริงขอฮุบหัวใจของพี่จิ๊บน่าจะดีกว่า
อืมมันเลิศนะคะคำตอบคือ number one

ภรรยายืนหนึ่งที่จะเป็นเจ้าของทุกอย่างต้องตอบแบบนี้ค่ะ

พร้อมประกาศว่าทั้งคู่ให้ความสำคัญกับเรื่องความรัก
มากกว่าสิ่งของที่มอบให้นะคะ

โอ้ยไอ้เรื่องฮุบนี้ไม่จริงนะคะไม่ใช่ปลาสวายนะคะ

ที่จิ๊บมอบให้เนี่ยเป็นความเมตตาล้วนๆนะคะ
ก็เป็นความรักที่เขาเต็มใจ
ที่จะให้เราสิ่งที่จ๋าชอบที่สุดที่พี่จิ๊บให้คือเวลา
เขาให้เกียรติให้เวลาให้ความซื่อสัตว์
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมันประเมินค่าไม่ได้

เพราะว่าพี่จิ๊บเนี่ยดูเป็นนุ่มสายเปย์เหลือเกิน

เขาก็เลยแซวว่า ฮุบคุณแม่หรือ
โอ้โห ยกมือไหว้แทบไม่ทัน
ใครที่ ติดตามข่าวคราวกันมาตลอด
ก็จะ เห็นกันแล้วก็ทราบกันดีว่า
จริงเราไม่ได้เป็นคู่ที่
ให้ความสำคัญกับเรื่องของมูลค่า

ไปคิดเลยไหมคะว่าเรามีสมบัติอะไรให้เขาฮุบบ้าง

รายการจะตอบว่าฮุบหัวใจพี่จิ๊บคนเดียวแล้วก็ฟินแล้ว
อยากจะมีสามีแบบพี่จิ๊บนะคะ
แต่ว่าตอนนี้มีแฟนก่อนละกันหมายถึงตัวเอง
ค่ะแหมแต่แจ๊กกะลินก็ไม่ว่างนะคะ